เป็นนักร้องที่ฉายาแบร์ฟุตเคยได้ยินไหม?

ใครจะไปนึกว่าพี่ปามี่เนี่ย
เอาเหรียญหลวงปู่ดูไปประกวดครับ

จะได้รางวัลขนาดนี้

พี่ปามี่ครับนักร้องลูกครึ่งไทยเบลเยี่ยมเนี่ยถ้าไทยญี่ปุ่นจะดินแดงนะ

เอาเรื่องนี้ก่อนไหม เอาเรื่อง พระพี่ปา มี่ก่อน อ่าเรื่องนี้ก่อนเออ
เธอส่งเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแก่เนื้อทองแดงครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รุ่นเปิดโลก
ไปที่งานประกวดพระเครื่องในศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะ
แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
แฟนก็ไปยินดีกันล้นหลามเลย
คุณปามี่ก็เลยโพสต์พระเครื่ององค์ที่ได้รับรางวัลนี่แหละกับแคปชั่นว่า
แล้วก็เป็นแฮชแท็กงานประกวดพระเครื่องศูนย์ราชการ
คนมาคอมเมนต์บอกว่าต้องเรียกพี่มี่เซียนพระแล้วหรือเปล่า
คะเนี่ยพี่ปามี่ตอบด้วยนะบอกเรียกแชมป์ก็พอค่ะ
นี่มีขิงด้วย ชอบ